ปฏิบัติการภารกิจในการประดาน้ำลงไป
เพื่อช่วยเหลือผู้ที่สูญหายหรือผู้ที่จมน้ำนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือว่าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปฏิบัติหน้าที่

จากรายงานโดยคุณเศรษฐาโสรินครับ
เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินการประกอบ
และถอดชุดสกูป้าใต้น้ำเป็นหนทางเดียวที่นักประดาน้ำ

จึงต้องมีการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอให้เกิดความชำนาญ
เพราะทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด

จากหลักสูตรการดำน้ำขั้นพื้นฐานแล้ว

แตกต่างจากการดำน้ำเพื่อสันทนาการ
คือความเสี่ยงอันตรายความเสี่ยงที่จะสูญเสียชีวิต
เพราะไม่สามารถเลือกสถานที่และเลือกสถานการณ์ได้
หลักสูตรเหมือนกับสันทนาการทั่วไป
คือเรียนตามคอร์สการเรียนของการดำน้ำหลักสากลเลยครับ
พอจบจากการดำน้ำสากลปุ๊บเราจะมาลงเรื่องด้านกู้ภัย
คือ ทำการค้นหาวิธีการค้นหาแบบเรา
แล้วก็ปิดตา ทดสอบในสระก่อน
แล้วก็ไปทดสอบในสถานที่จริง
เมื่อปฏิบัติภารกิจค้นหาร่างผู้สูญหาย

นักประดาน้ำไม่สามารถมองเห็นหรือส่งเสียงเพื่อสื่อสารได้
เชือกจึงเป็นสิ่งสำคัญในการส่งสัญญาณ

รวมทั้งกำหนดทิศทางและระยะทางในการค้นหา
สื่อสารหลักจะเป็นตัวที่หนึ่ง
กับข้างบนกับคนถือเชือกข้างบน
เชือกจะอยู่ที่คนที่หนึ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
กับคนที่ถือเชือกข้างบน อันนี้จะไว้สื่อสารกัน
พอสื่อสารกันเสร็จคนที่หนึ่งก็จะสื่อสารต่อไป
ให้คนต่อไปนะครับโดยโดยวิธีสัมผัสตัว
จะมีวิธีเราเรามีวิธีการกระตุก
มีวิธีการบอกกันนะครับใต้น้ำครับ
หลังจากทราบพิกัดของผู้สูญหาย
การค้นหาจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ
คือการต่อตัวเป็นแนวยาว ขวางกระแสลำน้ำ

อีกวิธีหนึ่งคือการค้นหาแบบเข็มนาฬิกา

หลังจากนั้นให้นักประดาน้ำต่อตัวแล้วงมรอบทุ่น

รัศมีในการค้นหาก็ยิ่งมากขึ้น
การเคลื่อนตัวใต้น้ำจะต้องเป็นไปตามที่ผู้ถูเชือกด้านบนกำหนด
และส่งสัญญาณให้กับทีมค้นหาใต้น้ำ
การกระตุกเชือกหนึ่งครั้งคือให้หยุด

และ ห้า ครั้งคือการให้ถอยหลัง
ส่วนการกระตุกเชือกรัวๆคือการให้ทีมค้นหาขึ้นจากน้ำ
ประสบความสำเร็จของชุดนาทีนี่คือ
เราได้ค้นหาร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา
โดยที่เขาไม่

เขาจะลอยขึ้นมาอืดสามวันร่าง

เราขึ้นมาโดยร่างเขาเป็นเหมือนคนปกติ
ให้ญาติเขาได้ไปทำพิธี

แล้วก็ อีกอย่างคือ
เราทำสำเร็จแต่ในทีมเราปลอดภัย
อันนี้ครับคือ ความประสบความสำเร็จของในทีมเราครับ

คือหัวใจที่พกความกล้าหาญไว้เกินร้อย
เพื่อนำร่างไร้วิญญาณของผู้สูญหาย
กลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน